มาดูเรื่องราวที่ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะฮะ
เป็นลักษณะเหมือนทหารนายหนึ่งยิงปืนขึ้นฟ้า
ฉลองต้อนรับวันฮาบรีบรายอนะครับ
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่าทหารยิงปืนขึ้นฟ้าจริงหรือเปล่า
และมีเหตุผลอะไรถึงต้องยิงปืนแบบนี้
คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปที่ทางเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
นำมาเผยแพร่นำมาแชร์แล้วก็ข้อความระบุว่า

เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าออกมาแฉเรื่องราวของตำรวจเยอะเลย
ก็เลยได้รับฉายาเป็นนักฆ่าตำรวจ
แต่เราจะพามาดูคลิปวิดีโอทหารยิงปืนขึ้นฟ้า
เดี๋ยวจะหาว่าเล่นแต่ตำรวจคราวนี้เราเล่นทหารบ้าง
เดี๋ยวได้ฉายาใหม่ไหมเป็นนักฆ่าทหารไหม?
เอาเหรอฮะนักฆ่าทหารตำรวจเนี่ยใช่ไหมฮะ
จากคลิปจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้แหละครับ

กำลังยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อฉลองต้อนรับวันสำคัญ
ชาวเน็ตออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นทหาร
แล้วทำแบบนี้ได้เหรอมันเหมาะสมหรือยังไง
ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับพันเอกวัชรากร
อ้นเงินรองโฆษกองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้าค่ายสิรินทรจังหวัดปัตตานี
ออกมาชี้แจงกรณีนี้แล้วนะฮะว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ
โดยบอกว่าคลิปนี้ต้นทางมาจากเฟซบุ๊ก
ที่ชื่อว่าพรางพิฆาต
เจ้าของคือนายอิสมาแอร์เจ๊ซอ
ซึ่งเป็นอดีตพลทหารสังกัดกองพันฐานราบที่สาม
กรมฐานราบที่ หนึ่งห้าสอง ค่ายสิรินทร
ซึ่งปลดประจำการไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เอง
ดังนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นอดีตพลทหารนะฮะ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปพูดคุยกับอดีตพลทหารอิสมาแอร์และครอบครัวแล้ว
พบว่าอดีตพลทหารอิสมาแอร์เคยอ้างตัวว่าเป็นทหารยศสิบเอก
และเคยนำภาพของสิบโทอิสมาแอร์ดามะ
ซึ่งเป็นฐานจริงในสังกัดกองพันฐานราบที่สาม
กรมฐานราบที่หนึ่งห้าสองซึ่งเป็นครูฝึกทหารกองประจำการ
ผลัดของอดีตพลฐานอิสมาแอร์มาโพสต์สมอ้างว่าเป็นตัวเขา
เอาภาพคนอื่นมาโพสต์ไว้นะฮะสมอ้างว่าเป็นตัวเขาเองนะฮะ
โดยเจ้าตัวบอกว่าที่ทำแบบนี้มีเหตุผลนะ
คือแค่ต้องการให้ผู้หญิงสนใจและเข้ามาคุยด้วย
คิดว่าหญิงคงจะชอบทหารติดยศติดเครื่องแบบ
ส่วนปืนที่ใช้ไม่ใช่ปืนจริงแต่เป็นปืนแบล็งกัน
ที่ใช้ในการถ่ายภาพยนตร์เท่านั้นก็จะมีเสียงดังคล้ายปืนจริง
แต่ไม่มีกระสุนออกมาจากลำกล้อง
ซึ่งอดีตพลทหารอิสมาแอร์ผู้ที่ปรากฏในคลิป
บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ได้โพสต์ข้อความขอโทษผ่านทางเฟซบุ๊กแล้วนะครับ
เรื่องนี้ทางด้านของรองโฆษกกอรมน ภาคสี่ส่วนหน้า
ก็ยืนยันว่าอดีตพลทหารนายนี้ไม่ใช่กำลังพลของค่ายสิรินทร

เบื้องต้นไม่มีการดำเนินคดีแต่ได้ทำการตักเตือนไป
แต่ทีนี้ถ้ามีคนไปแจ้งความหรือว่าทางเพจชมรมช่วยเหลือ
เหยื่ออาจยกรรมจะไปแจ้งความอันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจ
ในการที่จะเอาผิดอดีตพลทหารนายนี้แล้วนะครับ